ไปที่จังหวัดเลยครับตำรวจสพเมืองเลยในตามจับรถเก๋งคันหนึ่งมาไปชนรถชาวบ้าน
ชนรถชาวบ้านเสร็จปั๊บพอตามจับได้เปิดประตูปุ๊บอ้าวพระ
นะครับแต่พูดจากันไม่ค่อยรู้เรื่องครับคุณผู้ชมฮะ ท่านอ้างว่า ดื่มพญานาคไปหลายขวด
พอตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์เอาเกิน
กลางดึกที่ผ่านมาตำรวจสพเมืองเลยนะครับเข้าตรวจสอบรถเก๋งสีเงินคันนี้ฮะ
ทะเบียนขอไข่นหนูสองศูนย์ศูนย์สามขอนแก่นครับ
กระจกหน้าในติดสติ๊กเกอร์วัดป่าบ้านหนองจอกนะครับ
อยู่หน้า ตลาด คลองถมราชพักราชพัฒน์เลยนะครับหลังก่อเหตุเนี่ย
ก็คือไปเฉียวชนรถกระบะของชาวบ้านใกล้กับร้านสะดวกซื้อถนนเลยเชียงคานนะครับ
ตะบนกุฎป่องอำเภอเมืองเลยแล้วก็ขับหนีมาอยู่ตรงนี้
กระทั่งเจ้าหน้าที่มาเจอมาเจอเสร็จปั๊บเอ้าโอ้โห
ก็ต้องนมัสการพระคุณเจ้าก่อนตอนนั้นนะครับพระบุญมาคำโชติอายุห้าสิบเอ็ดปี
สภาพท่านคล้ายคนเมาฮะคล้ายคนเมาพูดจาไม่รู้เรื่อง
ในรถเนี่ยไม่เจอหรอกสิ่งของผิดกฎหมายนะครับก็นิมนต์ท่านนะครับ
ไปสอบสวนที่สพเมืองเลยเพื่อตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์นะครับ
ก็เกินกว่าที่กฎหมายกำหนดครับพระบุญมาท่านอ้างบอกว่าค่ะ
ท่านดื่มพญานาคไปหลายขวดนะครับแต่ไม่ยอมบอกว่ามาจากที่ไหนนะฮะ
ก็ถูกแจ้งข้อหาเมาแล้วขับแล้วก็ขับรถชนรถของผู้อื่นเสียหาย